ส่งท้ายกันด้วยข่าวบันเทิงต่างประเทศมีข่าวใหญ่ของวงการฮอลลีวูดมีข่าวอะไรนั้นไปชมกันค่ะ
ขึ้นแทนเจ้าพ่อฮอลลีวูดเบอร์ล่าสุดสำหรับหวังเจี้ยนหลิน บุคคลที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่งของจีน
โดยบริษัทในเครืออย่างต้าเหลียนวันตากรุ๊ปได้เข้าครอบครองกิจการทั้งหมดของรีเจนด้า
ขออภัยค่ะ Legendary Entertainment นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
จากการทุ่มเงินไปกว่า สามพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ล้านบาท
ทำให้หวังเจี้ยนหลินนั้นกลายเป็นชาวจีนคนแรกที่เป็นเจ้าของกิจการสำคัญของฮอลลีวูดค่ะ
โดยเจ้าตัวนั้นได้เผยว่าการที่ได้ครอบครองค่ายหนังดัง จะส่งผลดีต่อธุรกิจอื่นๆของเขาตามมาด้วย
อาณาจักรสวนสนุก ภาพยนตร์ โทรทัศน์ โปรดักชัน รวมถึงธุรกิจด้านเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ค่ะ
และหลังจากนี้นะคะก็ไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนแปลงบริบทในการบริหารค่ะ